การได้เห็นรถนายกแล้วชีวิตมันมีความหวังเหรอน้องใบตอง
เดี๋ยวมัวแต่จดอะไรเนี่ย
จดจำ จดจำสิ่งสิ่งนี้เอาไว้ จดจำ
เพราะว่าที่เราให้ดูคุณผู้ชมเนี่ยให้คุณผู้ชมดูเนี่ยนะ
เป็นรถของนายกรัฐมนตรีลุงตู่ของเราเนี่ย
เขาลงพื้นที่ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดพิศนุโลก

คันแรกคันนี้เลยคุณผู้ชม
คันนี้คันแรกเลยนะตั้งใจให้ดีนะคะ
อันนี้คือต้องบอกว่าเป็นภารกิจของท่านนายกอยู่แล้ว
ก็คือไปดูแลช่วยเหลือผู้ที่ประสบปัญหาน้ำท่วมในตอนนี้

คันที่สองเนี่ยทะเบียนรถก็คือ
อะไร ไม่ต้องพูดล็อกเห็นชัดขนาดนี้แล้ว ต้องพูดไหมอะ
แต่ว่าเป็นทะเบียนรถป้ายสุโขทัย

ท่านนายกใช้เดินทางไปที่จังหวัดสุโขทัยนั่นเอง
เพื่อติดตามสถานการณ์น้ำในแม่น้ำยม
ที่มันเอ่อล้นเข้าท่วมหลายพื้นที่ในจังหวัดสุโขทัย
เป็นคันนี้นะสีขาวนะสุโขทัย

คนละคันกันอ้าวยังยังไม่หมด

สาม รถแดงนี้ไม่แดงไม่มีแรงขับไป โอ้โห โอ้โห
รถแดงสุดแซ่บเลยคุณค่ะหมายเลขทะเบียน
พูดหน่อยมองไม่ค่อยชัดคันนี้ชัดแล้ว
ใครบอกไม่ชัดแต่อันนี้เป็นป้ายกรุงเทพมหานคร
คือเป็นรถที่ท่านนายกใช้ในการลงพื้นที่
ตรวจเยี่ยมผู้ประสบอุทธกภัยในพื้นที่

ใช่คืองานนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าสีรถ
ทะเบียนที่มันจัดจ้านกว่ากัน

น้องใบตองให้ดูแต่รถอย่างเดียวเนี่ยนะ
อ้าวใช่มีรถสามคันแล้วใช่ไหม

ให้ดูยันฮอเลยเหรอ
ที่เขาบอกว่าบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายท่านลุงตู่ก่อนนะคะ
ที่เขาบอกว่าใช้เดินทางไปจังหวัดอุบลราชธานี ท่วมเนาะลอย

ให้ดูท่านที่ท่านบกมือมาเนี่ยใช่ไหมคะ
ท่านบอกมือคือห้าไม่ใช่ท่านบอกบ๊ายบาย

จำไว้แค่ว่าหนึ่งศูนย์สี่แปดแล้วเนี้ยนะ
ท่านเดินทางไปอุบลราชธานี

ถูกต้องแล้วอ้าวหลังจากนั้น
ก็เดินทางโดยรถยนต์สีขาว

อุบลราชธานีต่ออีกทีหนึ่ง

ขึ้นรถรถต่อเดินทางไปอุบลราชธานี
ด้วยรถยนต์คันนี้ สี่ ครับ

จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยคุณผู้ชม
เชื่อว่าน่าจะสาแก่ใจกันแล้วล่ะ

จะบอกว่าดิฉันเล่าให้ฟังแบบนี้นะ

ไม่ได้มีอะไรแอบแฝง

แต่ละจังหวัดก็ต้องมีรถของประจำจังหวัด

พิศนุโลกเอยอะไรแบบนั้น
ถูกต้องแค่นั้นจริง
สมแก่ใจสาแก่ใจกันแล้วเนาะ